การระบาดของไวรัสซิกาในพื้นที่ประเทศไทยนะครับ

สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นั้นก็กำชับนะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในพื้นที่ที่เกิดปัญหา
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอสันทรายครับ
สุ่มกลุ่มตัวอย่างขึ้นมา สี่ร้อย คน

ในจำนวนนี้ก็จะมีผู้ป่วยซึ่งเป็นหญิงตั้งท้องเนี่ยสามคน
นะครับล่าสุดวันนี้พบเพิ่มอีกสองคน

รวมเป็นตัวเลขที่มีการรายงานนั้นอยู่ที่ สาม คนด้วยกัน
แม้ว่าณขณะนี้จะยังไม่มีรายงาน
เด็กที่คลอดออกมาจากผู้ป่วยรายอื่นนั้น
จะมีปัญหาศีรษะเล็กก็ตาม
แต่เรื่องนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดต่อไป
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ทหารกองพันพัฒนาที่สามร่วมกับเจ้าหน้าที่อสม.

และบ้านแม่โจ้ใหม่ตำบลหนองหาน

หลังมีชาวบ้านบางหลังคาเรือน
และบ้านของผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสซิกาบางราย
ไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปกำจัดยุง
แต่เมื่อชาวบ้านเห็นทหารก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
โดยเฉพาะบ้านของหญิงชราวัย เจ็ดสิบสี่ ปี
ที่เป็นผู้ป่วยรับเชื้อไวรัสซิกาและพักอาศัยอยู่คนเดียว
จากเดิมที่ไม่เคยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เลย
โดยทหารและอสมได้ไปตัดทำลายพุ่มไม้
และแหล่งเพาะพันยุงลาย รวมทั้งฉีดพ่นยาในบริเวณบ้าน
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอสันทราย
ได้นำกลุ่มเสี่ยงที่เป็นผู้สูงอายุและหญิงตั้งคันกว่า สี่ร้อย คน
ที่พักอาศัยภายในหมู่บ้านต้นสางและหมู่บ้านข้าวแท่น
ตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทราย
ไปตรวจคัดกรองโรคที่โรงพยาบาลชุมชนบ้านท่อ

หลังมีหญิงตั้งคันทั้งสองหมู่บ้านติดเชื้อ
นอกจากนี้ยังร่วมกับอสมกระจายกำลังเดินเคาะประตูบ้านกว่า สี่สิบ หลังคาเรือน
เพื่อสำรวจและกำจัดแหล่งเพาะพันยุงลายรอบบ้านที่พบผู้ป่วยเชื้อไวรัสซิกา
รายที่ สิบ และ สิบเอ็ด ของจังหวัดเชียงใหม่
โดยเจ้าหน้าที่จะทำการสำรวจอย่างต่อเนื่องจนครบ ห้า วัน
พร้อมฉีดพ่นสารเคมีซ้ำจนกว่าจะครบ ยี่สิบแปด วัน
สำหรับตัวเลขล่าสุดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสซิกาสะสม
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจนถึงปัจจุบัน
รวมแล้ว สิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้เป็นหญิงตั้งครรภ์ สาม คน
ขณะที่นายแพทย์โสพลเมฆทน ปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมทางไกล

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วประเทศ
เพื่อเน้นย้ำมาตรการสำคัญของสามโรค

คือไข้เลือดออกโรคชิคุณกุญญา
และโดยเฉพาะเชื้อไวรัสซิกา
ส่วน สี่ จังหวัดที่ต้องดำเนินการควบคุมโรคดังกล่าวอย่างเข้มงวด
คือจังหวัดเชียงใหม่ จันทบุรี เพชรบูรณ์ และบึงกาฬ

หญิงตั้งคันสามสิบคนที่อยู่ในพื้นที่พบผู้ป่วย

ไม่มีรายใดคลอดบุตรที่มีศีรษะเล็ก
แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังหญิงตั้งคันที่เหลืออย่างใกล้ชิด
และยังไม่มีรายงานพบว่าผู้ป่วยกลุ่มอาการทางประสาท
ที่เกี่ยวข้องกับเชื้อไวรัสซิกาแต่อย่างใด
นอกจากนี้ศูนย์ปฏิบัติการในภาวะฉุกเฉิน
กรมควบคุมโรคได้ติดตามสถานการณ์
และการดำเนินการจากทุกพื้นที่ทั่วประเทศ

ในการสื่อสารไปสู่สาธารณชน
โดยมอบหมายให้รองอธิบดีกรมควบคุมโรค
เป็นผู้ให้ข้อมูลแก่สื่อมวลชน
เพื่อไม่ให้ชาวบ้านเกิดความสับสนกับโรคดังกล่าว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน